ข่าวกีฬาช่วงนี้นะคะมีเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬา
ซึ่งก็หลายคนเขาก็ติดตามรอคอยว่าลิขสิทธิ์ต่อไปจะเป็นยังไง
คืออันนี้ทั้งฟุตบอลทีมชาติและฟุตบอลลีกจะมีการเขาเรียกว่าอะไรเปิดประมูลกัน

สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แถลงข่าวในการเปิดประมูลลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลรายการ
ในประเทศที่อยู่ในการดูแลลิขสิทธิ์โดยสมาคมนะครับ
เนื่องจากสัญญาเก่าจากเจ้าของลิขสิทธิ์เดิมเนี่ยในรายการต่างๆจะหมดลงก็คือในปี สองพันยี่สิบ ปีหน้านั่นแหละ
ทั้งนี้ได้กำหนดการขายลิขสิทธิ์รอบใหม่ในระยะเวลา แปด ปีเลยนะครับ
เพื่อให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์มีหลักประกันที่มั่นคงและสามารถวางแผนระยะยาวได้
โดยเตรียมส่งรายละเอียดให้กับผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลทั้งหมดในไทยและนานาชาติในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้
บอกแบบนี้ก็แสดงว่าต่างชาติเขาก็สนใจเหมือนกัน
ก็ใครมีเงินลองมาเปิดประมูลได้หมด

แล้วก็สิทธิประโยชน์เรื่องสปอนเซอร์ เป็นสัญญาระยะยาว แปด ปีนะครับ
ทำไมต้องแปดปี ทั่วโลกเขาก็ทำกันแปดปี
ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นคงมั่นใจให้กับผู้ที่จะเข้ามาเสนอตัวบริหารสิทธิประโยชน์
เช่นเดียวกันสมาคมหรือวงการฟุตบอลไทยจะได้มีความมั่นคงในการที่จะตัดสินใจวางแผนที่จะทำงาน
หรือพัฒนาสิ่งต่างเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล